มีสองเรื่องมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
แต่เรื่องแรกจะให้ดูรถแดงกับรถเบนท์แวน
เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะมันเกิดอะไรขึ้น
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะจังหวะนี้โอ้โห
เนี่ยคือไปแล้วอะค่ะแต่ว่ารถสีแดงเนี่ย
พลิกชนขอบทางแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอยู่
แล้วเห็นไหมว่าเบนท์แวนสีขาวคือขับไปแล้ว

คือเขาชนกันด้านข้างแล้วเขาไม่ลงมาดูเลยเหรอ

ก็นั่นน่ะสิไม่ได้ลงมาดูเลย
แต่เดี๋ยวลองดูภาพช้า
คือที่เบนท์เขาไม่ได้จอดลงมาดู

เพราะว่าอะไรรถสองคันมันไม่ได้เฉียวกันนะ

มาชนทีหลังมาชนทีหลัง
แล้วท้ายที่สุดคือเบนท์เขาก็ขับไปอะค่ะ
สีแดงเนี่ยพยายามจะมุดแซง

แล้วก็ประคองให้รถไม่ได้ออกนอกเลนแล้วก็ขับไป

ก็เลยไปชนขอบทางแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้
นึกภาพออกแล้วคือทั้งสองคันมุดด้านซ้าย
รถคันที่ติดกล้องมาพร้อมกัน
แต่สีแดงไปไม่รอดมุดไม่รอด
ใช่คุณคุณไม่ได้ไปต่อ

อีกคลิปหนึ่งค่ะกล้องเป็นรถติดกล้องที่

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคือมันเป็นถนนสองเลน
แล้วก็วิ่งสวนกันจังหวะที่รถติดเนี่ย
เกาะผู้โดยสารเปิดประตูลงใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ
มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง
ผู้โดยสารเขากำลังจะเปิดประตูลงปกติ

ปรากฏว่า เนี่ยค่ะจังหวะพอดีเลยค่ะ
มันเกิดขึ้นบ่อยมากคุณสุภาษารา
คือเหตุการณ์แบบนี้คนก็เถียงกันไงเอาใครผิด
คุณผู้ชมว่าใครผิดมอเตอร์ไซค์สายมุดซ้ายมา
หรือว่าผู้โดยสารผิดลองส่งมาบอกหน่อยค่ะ

เนี่ยคือประมาทร่วมเพราะว่าโชเฟอร์แท็กซี่เองก็จอดไม่ชิดขอบทาง แล้วผู้โดยสารก็ลงมาเลย อืม ค่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นสัญญาณว่าจะมีคนลงก็คือไม่ได้จอดชิดจนจนทำให้เขารู้ว่าจะมีคนลง แล้วไฟด้วยไหมอะเขาไม่ได้เปิดไฟ ฉุกเฉินด้วยไหมเออ ก็เนี่ยค่ะส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ ไม่ได้สัญญาณเออไม่ได้ให้ สัญญาณ
กฎหมายให้ชิดซ้ายแต่กรณีนี้มันแซงซ้ายไม่ได้ไง
เพราะมันเป็นถนนเลนเดียวก็เลยโดนปรับทั้งคู่
ต่างคนต่างซ่อมรถกันเองนะคะ
ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ระมัดระวังตัวเองแล้วกันนะคะขับรถให้ถูกกฎนะคะ